ทำให้มีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตีสามกว่า
หลังจากที่เกิดแรงระเบิดขึ้นมาครั้งแรกจนไฟโหมลุก
กระทั่งถึงตอนนี้นะครับบ่ายโมงสิบสามแล้ว
ไฟยังไม่สามารถดับได้เลยเพราะมันมีปะทุขึ้นมาเรื่อย
และเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำงานตรงนั้นได้รับอันตราย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์การช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กันสักนิดหนึ่งนะครับ
อาจจะเห็นความวุ่นวายซะหน่อยนะฮะ
นี่นะครับนอกจากการระงับเหตุเพลิงไหม้แล้ว
แล้วก็ป้องกันการระเบิดซ้ำแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ยังต้องช่วยเหลือกันเองด้วยนะครับ
เพราะว่าการเผชิญเหตุครั้งนี้ถือว่าเป็นการเผชิญเหตุใหญ่
แล้วก็มีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่อาสาจากหน่วยงานต่าง

แล้วก็ชุดเฉพาะกิจที่ทำการระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้

แล้วมันเกิดอันตรายได้ทุกเวลา
เนื่องจากมีสารเคมีในการผลิตโฟม
อยู่ในนั้นบรรจุอยู่ในถังอะไรต่าง
เกือบ ห้าหมื่น ลิตรหรือว่า ห้า ตัน นะครับ
ระงับเหตุเพลิงไหม้ทำมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ผ่านไปก็เป็นสิบชั่วโมงแล้ว
แต่ว่าพอมาถึงเที่ยงพอมาถึงบ่ายแบบนี้
มันยังมีไฟปะทุขึ้นมาเรื่อย

ซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาในการสั่งการ
ครั้งนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่ออกมา
ให้เจ้าหน้าที่ถอยห่างออกมาจากจุดเกิดเหตุก่อนนะครับ
เพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันอันตราย

มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ห้าราย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ถูกไฟคลอก
เสียชีวิตอยู่ในจุดเกิดเหตุหนึ่งราย
เป็นภาพที่เราไม่สามารถให้คุณผู้ชมได้เห็นได้นะครับ
เพราะว่าเป็นภาพของเจ้าหน้าที่ที่ไฟไหม้ร่างจนเกรียม
และข้างหลังยังถือยังเหมือนสะพายถังอะไรไว้สักอย่างหนึ่งเลย
ในรายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิต
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงลัดหลวง

ที่บอกรัฐหลวงรัฐหลวงเนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหลวงนะ
ใช่นะฮะอันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่อื่นที่บาดเจ็บนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตคือถูกไฟไหม้จนศพเกรียมเลย
ต้องแสดงความเสียใจด้วยความเคารพจริงนะครับ
ทีนี้ล่ะครับในส่วนของโรงพยาบาลจุฬารัฐเก้านะฮะ
เราก็มีการสอบถามกับนายแพทยุทธนาสงวนศักดิ์โกศลนะครับ
ท่านภูมิในการโรงพยาบาลให้ข้อมูลบอกว่า
หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวตั้งแต่เมื่อคืน
ได้มีการเร่งอพยพประชาชน
แล้วก็ผู้ป่วยกว่าร้อยชีวิตของโรงพยาบาล
ไปยังโรงพยาบาลเครือข่ายของจุฬารัฐ

เพราะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจุดเกิดเหตุไฟไหม้นะครับ

เคลื่อนย้ายมีการดูแลและป้องกันอย่างเข้มข้นเพื่อความปลอดภัยด้วย
แล้วก็ยอมรับว่ากังวลจริงแต่ก็ต้องแก้ไขปัญหา
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยทั้งหมดแม้กระทั่งผู้ป่วยโควิด
คุณดูสิความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับ
ต้องขึ้นรถสองแถวแบบนี้แล้วก็รถของโรงพยาบาล
ส่วนจุดอพยพประชาชนจากรัศมีห้ากิโลเมตร
จากจุดเกิดเหตุหรือว่าโรงงานแห่งนี้
ก็มีประชาชนได้เข้ามายังจุดอพยพ
คราวนี้แล้วก็คือที่โรงเรียนเตรียมปริญญานุสร
แล้วก็ที่อบตบางพลีใหญ่ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมแต่พูดถึงเรื่องของการอพยพ
คือตอนนี้เขามีการให้อพยพประชาชนในรัศมีห้าเมตรออกมาห้ากิโลเมตรออกมานะคะ
แล้วมีเพจที่นี่สมุทรประการเนี่ยมีการแชร์แชท
บอกว่าจิตใจทำด้วยอะไรเพราะว่าในแชท
มีคนมาแจ้งกับทางแอดมินเพจบอกว่าพี่คะ
บริษัทยังให้พนักงานทำงานอยู่เลยค่ะ
ฝ่ายบุคคลเฝ้าหน้าประตูไม่ให้พนักงานออกไป
ถ้าออกไปก็เขียนใบลาออกไปเลย
มันก็กลายมาเป็นประเด็นดราม่านะคะที่มันเกิดขึ้นด้วย
ส่วนในโลกโซเชียลมีการแชร์กันนะฮะความเสียหาย
ที่เกิดจากไฟไหม้และแรงระเบิดจากโรงงานแห่งนี้
เพราะว่ามีคลิปวงจรปิดบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้โรงงาน
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันซะหน่อยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมแรงระเบิดจากเหตุครั้งนี้นะ
มันอัดบ้านเรือนประชาชนที่อาจจะอยู่รัศมีโดยรอบเนี่ยนะครับ
เห็นไหมฮะกระจกแตกทั้งหมดเลย
แล้วก็สิ่งต่างล้มหมดเลย
มีความสะเทือนเกิดขึ้นกับบ้านเรือนประชาชนตรงนี้
และยังมีอีกคลิปหนึ่งนะครับถูกโพสต์ในทวิตเตอร์

บ้านพี่เราคือกระจกระเบิดหมดทุกบาน
แมววิ่งหนีฉี่แตกตอนตีสามดูคลิปคลิปนี้กันนะครับ
อันนี้ก็มีการแชร์กันมาในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของการปิดกั้นพื้นที่ตรงนี้
ให้เป็นพื้นที่ที่ต้องอบพยพประชาชน

เพราะว่าข้อมูลจากทางด้านของรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ก็บอกว่าเหตุเพลิงไหม้โรงงานครั้งนี้ขณะนี้เอง
กำลังเร่งให้กรมควบคุมมลพิษเนี่ย
สืบสวนข้อเท็จจริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แล้วก็สารเคมีต่างที่มันลุกไหม้
มันจะส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนอย่างไรนะครับ
รับว่าครั้งนี้มีความเสียหายเกิดขึ้นมากมาย
บ้านเรือนประชาชนแล้วก็ผลกระทบทางมลพิษ
ก็อย่างที่บอกไปเร่งให้อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
ประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่
แล้วก็รวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ปัญหา
ให้เตือนพี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าว
สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
และถ้ามีการอพยพขอให้อพยพประชาชนโดยด่วน
ส่วนนี้นะฮะก็เป็นภาพการสนับสนุนการทำงานนะ
เฮลิคอปเตอร์ต่างเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะคือตอนนี้

แล้วก็มาพร้อมกับชุดเผชิญสถานการณ์จำนวนสิบนาย
เขาเตรียมที่จะตอนนี้ขึ้นบินไปแล้วนะคะ

ใช่นะครับแล้วก็ทางปพได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ
พร้อมด้วยเครื่องจักรกลสาธารณภัย
สนับสนุนการดับเพลิงนะฮะอีกมากมายเลยนะครับ